ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลง

และข้ามเพลงนี้ไปเลย

บ

คนที่มาล้วนมีจิตใจที่มั่นคงและเข้มแข็งนะคะครับ

ที่แล้วเขาเนี่ยมานะไม่รู้คุณพ่อคุณแม่สอนยังไง
มักน้อยกระตันยูผูจาดีมีมารยาทนะคะ

เพลงเนี่ยที่น่าเป็นห่วงคือตัวช่วยหมดแล้วด้วย
เหลืออีกเพลงเดียวเขาจะได้สี่หมื่นตามเป้าของเขาที่เขาจะเอานำไปซ่อมรถให้กับคุณพ่อ
แล้วก็เอาไปใช้หนี้อีกนิดหน่อยดูสิว่าเขาจะทำได้ไหม
มาพบกับน้องเขาเลยนะครับน้องฮาร์ดนะครับ
เด็กน้อยหน้าใสสู้เพื่ออะไรรถพ่อครับ
อ้าวสวั

น้องฮาร์ดเนี่ยนะครับวันนี้ก็มาพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่นะครับ

ค่ะ หนูว่าครอบครัวของน้องฮาร์ดเนี่ยจะต้องเป็นครอบครัวที่อบอุ่น

นะคือเวลาอยู่ที่บ้านกันเวลาเราอยู่กันครบเนี่ยเป็นไงบ้างคุณพ่อ

แล้วกับลูกกับเต้าอะคะกินข้าวเย็นพร้อมกัน
ก็ต้องกินต้องรอกินพร้อมกันตลอด
ถือว่าเป็นครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยในเรื่องของทรัพย์สินแต่ร่ำรวยความรักเหลือเกินนะครอบครัวบ้านนี้นะคะชอบจังเลย
สนิทกันไหมครับมีหยอกล้อพูดคุยเล่นหัวกันไหมครับ

แฟนรู้ยังมีแฟนยังคุณพ่อรู้ไหม ไม่มีจริงเปล่า เคยเคยถามเขาก็บอกไม่มีอะ จริง จริงป่ะ ชอบผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิงครับ เราก็อย่างนี้แหละ ไม่ได้อะไรถามเผื่อไว้ก่อนเผื่อ เราก็อย่างนี้
น้องฮาร์ดนะครับต้องการเงินเอาไปสู้ชีวิตนะครับแก้ปัญหาชีวิตของตัวเอง

บาทถ้าเกิดร้องเพลงที่จะเปิดต่อไปนี้ได้
เพลงที่สามเนี่ยได้สี่หมื่นบาท
สู้ไหม สู้นะ สู้ครับ ครับ
เอาล่ะถ้าสู้อินโทรเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท

เอาละฮะว่าไงกับเพลงนี้ความยากง่ายประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
คิดไม่ถูกเลย คิดไม่ถูกเลยเคยร้องไหมล่ะ
ประมาณสามปีแล้วครับ ล่าสุด สามปีที่ แล้ว สาม ปี ที่แล้วล่าสุด
หนูได้ทบทวนมาบ้างไหมอะคะเนี่ยระหว่าง เคยร้องเล่นเล่นบ้าง ก็เคยร้องเล่นเล่นบ้าง
เอาละฮะตอนนี้สถานการณ์ ตัวช่วยจาก
ใช้ไปหมดแล้วถ้าฮาร์ดเลือกที่จะไม่สู้ต่อแล้ว
ไม่ไหวแล้วคาดคณีแล้วว่า
เอาละสองหมื่นยังพอซ่อมรถให้มันวิ่งปลอดภัยได้
ถ้าจะหยุดก็รับเงินไปเป็นทุนสู้ชีวิตสองหมื่นบาท
แต่ถ้าคิดว่าจะสู้ต่อเพื่อที่จะคว้าสี่หมื่น
ถ้าเกิดสู้แล้วร้องได้ก็รับไปเลย
หมื่นบาทแต่ถ้าเกิดร้องผิด ในเพลงนี้แม้แต่คำเดียว
เงินทุนที่จะให้ไปสู้ชีวิตจะลดเหลือครึ่งหนึ่ง
แค่หนึ่งหมื่นบาทจากสองหมื่นนะคิดให้ดีคิดให้ดีนะ
ฟังอินโทรไปแล้วเพลงที่สามนะครับมูลค่า สี่หมื่น บาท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

นี่คง เป็นเพราะโชคชะตา ให้เราเกิดมา แล้วยายต้องให้เจ็บช้ำ
โธ่คนดีดูสิเจ้าไม่น่าทำมันเหมือนเหยียบย่ำหัวใจให้แหลกเป็นผง
ก็คือเดือนเพ็ญฉันเห็นกับตา เธอควงคู่มา ในคืนวันลอยกระทง
เธอเดินเกี่ยวแขนต่อหน้าแฟนชมยง ฉันต้องยืนงงปล่อยกระทงเหมือนคนใจลอย
ลูกเอาหัวใจ ลูกใส่กระทงลอยมา
ขอวอนแม่คงคา ช่วยรักษาหัวใจลูกที
หากชาตินี้มี ลูกจะกลับมา
ขอแม่คงคาอีกที ลูกขอพรแม่คงเมตตาปราณี
โปรดช่วยลูกทีเพราะลูกมีแต่ความผิดหวัง
พี่อยากรู้ความรู้สึกของหนูในใจของหนูเลย
ณตอนนี้รู้สึกยังไง

เนี่ยพี่กำลังเครียดอยู่เลย

เอาล่ะตอนนี้น้องฮาร์ดได้ทำหน้าที่ของคนสู้ชีวิตไปแล้ว

ในเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
ฮาร์ดร้องได้

ช่วยรักษาหัวใจลูกที

นี้ นี้ ไม่ได้ร้องท่อนนี้ไปร้องไม่ครบถือว่าร้องผิดครับ

คุณพ่อคุณแม่ก็หัวเราะเห็นไหมมีความสุข
นี่คือคุณพ่อคุณแม่เขาได้เห็นว่าลูกชายเขาได้ทำหน้าที่ของเด็กผู้ชาย

ได้ตัดสินใจได้คิดได้ทำด้วยตัวเอง
นี่คือความเป็นลูกผู้ชายแท้ตั้งแต่เริ่มต้นอายุสิบสามนะจ๊ะ พ่อหนุ่มน้อย น้อย คนนัก จะทำได้อย่างนี้ ครับการร้อง ผิดวันนี้ไม่ ไม่ไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตของน้องฮาร์ทและก็ครอบครัวเลยกลับจะเป็นผลดีนะผมว่าครอบครัวจะได้ผูกพัน จำวันนี้ได้อ่า เป็นไงวันนั้นลูกได้ออกทีวี มาแล้วก็ร้องผิดเพลงนี้ไงนะเป็นอันว่าน้องฮาร์ทร้องไม่ได้นะครับร้องผิดทางรายการก็อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม มีเงินปลอบใจนะครับ

วันนี้เราทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรลูก

ก็ขอให้น้องฮาร์ทสู้ต่อไปแล้วกัน

สุพรรณบุรีนะครับ

ครับ

พี่เป็นหนี้อยู่ตอนนี้เท่าไหร่